กันต่อด้านหลังนี้สารส่งตัวผู้ก่อเหตุวัย๑๔ปีคุมฝากขังที่สถานพินิษฐ์ค่ะ
ดังนั้นช่วงเกือบเกือบเที่ยงอะค่ะก็จะมีช่วงที่นำตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีคนนี้ ออกมาจากสน.ปทุมวัน
ตำรวจเปิดรถตู้อยู่เออเปิดรถกระบะอยู่เห็นไหมคะ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยขึ้นไปนั่ง บนรถ ฮะฮะ ครับ
เพื่อที่จะนำตัวไปที่ ทางด้านศาล
ทีนี้ช่วง สิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
ก็คุมตัวมีเจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิตเนี่ยเดินประกบมาด้วย
ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีใส่แว่นตาใส่กางเกงสีน้ำตาล
เสื้อคลุมสีน้ำเงินรองเท้าสีดำใส่แมสปิดบังใบหน้า
นี่กำลังขึ้นรถจะเดินทางไปสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
เพื่อที่จะยื่นไต่สวนการจับกลุ่มแล้วก็ผัดฟ้องฝากขัง
ในใบคำร้องฝากขังเนี่ยบอกว่าควรจะนำตัวผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่
ไปที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์เพื่อตรวจแล้วก็บำบัดรักษา
ตอนนี้เนี่ยตำรวจแจ้งไป ห้า ข้อหานะคะ
ข้อหาเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าสองข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนสองคือพยายามฆ่า
และอีกสามข้อหานี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืน
คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาที่สี่ก็คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาที่ห้า
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนั้นเนี่ยศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ก็ได้พิจารณาเห็นว่าผู้ก่อเหตุวัย

พนักงานสอบสวนที่พามาไม่ได้นำแพทย์
ผู้ทำความเห็นมาให้ศาลได้สอบถาม
ไต่สวนว่าตัวผู้ก่อเหตุป่วยทางจิตจริงไหม
ดังนั้นก็เลยยังไม่ยุติว่าตัวผู้ก่อเหตุ

แต่ว่าการกระทำนี้อาจจะเป็นภัยร้ายแรงต่อผู้อื่น
ดังนั้นศาลก็เลยเห็นควรที่จะส่งตัวไปคุมไว้ที่สถานพินิษฐ์

ให้สถานพินิษฐ์ดำเนินการตรวจสอบสภาพจิตใจของผู้ก่อเหตุ
ช่วงที่สารไต่สวนเนี่ยมีรายงานว่าทางผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

แต่ว่าผู้ปกครองไม่ได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะฮะ
ครับ คุณผู้ชมตกผลึกกันได้หรือยังว่า
คิดว่าสาเหตุที่เด็กวัยสิบสี่ก่อเหตุเกิดจากอะไร
ตำรวจตั้งไว้สามประเด็นคุณผู้ชม

ขีดเส้นใต้นะ น่าจะ ครับ
น่าจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ

อาการป่วยจิตเวช การเล่นเกม ค่ะ
และแรงกดดันจากสภาพแวดล้อม

เด็กวัยสิบสี่เนี่ยชอบเล่นเกมและชื่นชอบการยิงปืนนี่คุณผู้ชม
ก็จะได้เห็นคลิปที่มีการเปิดเผยออกมา
ว่าน้องเขาไปซ้อมยิงปืนด้วยนะ
แพร่ซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบแต่คือให้เห็นว่าอันนี้มันเคยเกิดขึ้นจริง
แล้วคลิปนี้มีคนเอามาลงในติ๊กต๊อกอีกทีนึงตั้งคำถามว่าพ่อแม่พาไปฝึกสมาธิเหรอ
ซึ่งยังไม่ได้ตรวจสอบนะว่าตอนที่เด็กไปซ้อมยิงปืนเนี่ยไปเองหรือใครพาไป
แต่ทุกครั้งที่ น้องไปซ้อมยิงปืนจะส่งให้เพื่อนดูด้วยนะเอาคลิปนี้ส่งให้เพื่อนดู
การเรียนน้องเขาเป็นยังไง เคยได้เกียรติบัตรนักเรียนดีเด่นด้านวิชาการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง อันนั้นปี หกสิบ นะ ใช่ ครับ ตอนนั้นน้องเหมือนกับอยู่ปสองเลย
แต่ระยะหลังๆเนี่ย ผลการเรียนน้องตกลงครับโรงเรียนก็เลยแจ้งให้ผู้ปกครองของน้องได้ทราบ
ผู้ปกครองก็เลยเข้ามากำชับ ให้ตัวน้องอ่านหนังสือแล้วก็อาจจะมีการกดดันเรื่องการเรียน
ตำรวจเชื่อว่านี่ก็อาจเป็นหนึ่งในแรงจูงใจในการก่อเหตุด้วย
เนื่องจากพบว่าในโทรศัพท์มือถือของน้องคนก่อเหตุเนี่ยมีข้อความจากคุณแม่ที่ส่งมาว่า
ให้ปรับปรุงตัวให้อ่านหนังสือโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ เพราะคะแนนของน้องไม่ดีเท่าไหร่นัก ทุกครั้ง อืม ครับ
ทุกครั้งเด็กก็จะส่งภาพในสนามยิงปืนตอบกลับแม่ไป แล้วก็พิมพ์ข้อความไปสั้นๆว่าผมจะไปที่นี่ อ่า อืม
และยังพบอีกว่า น้องคนที่ก่อเหตุอยู่คนเดียวนะในคอนโดแถวสาทร ครับ
แล้วก็จะกลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่เฉพาะวันหยุดเท่านั้น
ตำรวจจึงสันนิษฐานว่า ประเด็นปัญหาในครอบครัวเนี่ยก็อาจเป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้เด็กลงมือก่อเหตุครับ
ส่วนที่เลือกสถานที่เป็นห้างสยามภารกร
เรื่องนี้ก็ยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่คุณผู้ชม
เพราะเมื่อเจ้าหน้าที่ไปสืบค้นจากแชท
ที่เด็กได้พูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มที่เล่นเกมด้วยกันเนี่ย
น้องเขาใช้นามแฝงว่า

มีการทักไปถามเพื่อนเมื่อสามตุลาคมตอนบ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาทีว่า
พวกนายรู้จักสยามพารากรไหม
เพื่อนก็ตอบกลับมาว่าไม่

เนี่ยคุณผู้ชมเราเอาแชทมาให้ดูนะ

ก็เป็นที่ทราบกันว่า
น้องวัยสิบสี่ก็เข้าไปก่อเหตุที่ห้างแห่งนั้นครับ

คือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมกำลังพูดคุยกันอยู่ในโลกออนไลน์ระหว่างดูข่าวด้วย
เรื่องของเรื่องของเกม